งูเหลือมมันบุกเข้าไปในร้าวไก่ชนไปกินไก่ของเจ้าของครับ
โอเคตรงนี้แหละ มีภาพ จบแล้วสามแปด
ทับสามสาม คือบ้านเลขที่นะ
อยู่ที่หมู่สองตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตามคุณเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยา
มาจับงูเหลือมตัวใหญ่ มันแอบซุกซ่อนลงไปในเล้าไก่ชน
นี่ซุ้มโชว์

อืมเนี่ยเขาอุตส่าห์ปิดมุ้งแบบว่าเป็นมุ้ง

ผ้าคุมสุ่มไก่เอาไว้อย่างดี

โอ้โหเอาไปถามเจ้าของบ้านนะคุณนิรุตโนดดงอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยได้ยินเสียง ไก่ชน มันร้อง เสียง ดังร้อง เสียงหลงแปพอมาเปิด มุ้งไล่เปิดมุ้ง มาจากข้างในออกมาไม่มีอะไรเขามาเปิด

โดโด

ไก่ที่นี่ร้องแปลก
ก่น่าจะสำลักน้ำลายอะค่ะ
แล้วไปเจองูเหลือมอย่างที่ไก่มันร้องแปลกจริง

ก็มันกินไก่ชนเข้าไปแล้ว

นะเจ้าของก็ตกใจรีบเลยโทรไปแจ้งกู้ภัยรีบมาเถอะครับ
อ้าวก็มาถึงก็ไม่ยากหรอกครับเพราะงูมันมันนิ่งแล้วใช่

พี่กู้ภัยก็มาช่วยกันจับไปวัดความยาวมันซะหน่อย

ผมจะบอกให้ว่าสี่เมตรนี่คือความอันตรายอันยิ่งยวดนะ

แต่เอาจริงถ้าในป่ามันจะมียาวกว่านี้เคยเจอ

เมตรนี่ก็คือแบบโอ้โหอภิมหาแล้ว

สุดท้ายนะครับจับได้ฮะแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลจากจุดตรงนี้

ยิ่งนักสูญเสียไก่ชนสุดที่รักไปหนึ่งตัว ค่ะมีมูลค่ามหาศาลนะ
ไก่ชนเขาน่ะ ถูกก็ต้องระมัดระวังจริงนะ
แต่ผมเชื่อพี่เขาระวังเต็มที่แล้วแหละแต่สัญชาติยานนะ
งูเหลือมมันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องแอบซุกซ่อนเข้าไปในเล้าจนได้

ทำไมอะ คุณชอบแอบเข้าเล้าอะ ไม่น่าโยนเนาะทำไมอะ
เข้าตัวเลยคุณชนะ ไม่น่าโยนเขามาทำไมเนาะ
คิดไหมเคยคิดไหม เคยคิดนะ เคยคิดว่า
คิดว่าทำไมต้องมาพูดในรายการด้วยก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปพูดกันหลังบ้านต่อนะคะที่จังหวัดตาก